คุณผู้ชมครับประเทศอินโดนีเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจไปลงทุนของผู้ประกอบการจากไทย
เพราะว่ามีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี
รวมทั้งตอนนี้ก็มีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่าง
เป็นการรองรับนักลงทุนจากต่างประเทศ
โดยเฉพาะของกลุ่มธุรกิจก่อสร้างกับเรื่องของเกษตรแปรรูป
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ในเมืองจากาต้าเมืองหลวงของอินโดนีเซีย
สะท้อนถึงความต้องการขยายเมืองทั้งที่พักอาศัย
ที่กำลังปรับรูปแบบจากบ้านเดียวทั่วไป
กลายเป็นคอนโดมิเนียมมากขึ้น
ขณะเดียวกันการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ
ทั้งการก่อสร้างถนนและสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
เพื่อรองรับการเติบโตของเมือง
โดยเฉพาะนโยบายภาครัฐของอินโดนีเซีย
ที่มุ่งเน้นการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น
นโยบายของของของประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือ
เน้นเรื่อง infrastructure นะครับ
ถนนหนทางเรื่องท่าเรือนะครับ
เรื่องโครงการทั้งหลายที่เป็น infrastructure
โรงไฟฟงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่เริ่มเริ่มมาตั้งแต่รับรับตำแหน่งประธานาธิบดี
แล้วก็ ก็เริ่มเริ่มมีโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น โอกาสที่เห็นเด่นชัดเลย
ตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้วัสดุก่อสร้างเจริญเติบโต
ภาคเอกชนมองว่าจุดแข็งของอินโดนีเซีย
ซึ่งถือว่ามีการเติบโตที่ดีกว่าประเทศไทย
แต่ปัญหาอุปสรรคคือเรื่องของกฎระเบียบ

พื่ออำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้น
เอาเรื่องง่ายเรื่องคนที่จะมาต่างประเทศ

ก็จะเป็นอุปสรรคในการมานะครับ
คือมาต้องพิเศษวีซ่าไม่ได้
หลังเขาก็ผ่อนคลายกฎเกณฑ์พวกนี้นะครับ

ก็สามารถทำให้ให้ ก็ ราบรื่นยิ่งขึ้น
ขณะที่ธนาคารกรุงเทพสาขาอินโดนีเซียมองว่า
ธุรกิจที่น่าลงทุนน่าสนใจ

เพราะผู้ประกอบการไทยมีเทคโนโลยีทักษะการผลิต
เหนือกว่าผู้ประกอบการชาวอินโดนีเซีย
ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจแปรรูปน้ำมะพร้าว
อินโดนีเซียมีวัตถุดิบมาก
แต่ยังขาดการผลิตที่มีคุณภาพ
สินค้าไทยที่ได้เปรียบกว่าสินค้า
ของประเทศอื่นก็ตรงที่ว่าเขามีความเชื่อ
แล้วก็มีความต้องการที่จะลอง

นอกจากนี้แนะนำว่านักธุรกิจไทย
ที่เข้ามาลงทุนในอินโดนีเซีย
ควรศึกษากฎระเบียบเรื่องการนำเข้าส่งออก
ใบอนุญาตต่างไปจนถึงผู้ค้า

ขณะที่ธนาคารกรุงเทพสาขาอินโดนีเซีย
ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาด้านการเงิน

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจไทย
ได้มีโอกาสเปิดตลาดใหม่ต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน